คุณผู้ชมมาดูนะคะมุกเดิมมาอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะพฤติการเนี่ยคือเหมือนเดิมเลย
ผู้หญิงคนที่เสียหายเนี่ยเธอเล่าให้ฟังนะคะ
มีผู้ชายลักษณะคือโปรไฟล์รูปร่างหน้าตาดี
แล้วก็ส่งข้อความทางอินบ็อกซ์มาหาเธอลักษณะคือจะจีบ
แล้วก็บอกว่าผมเป็นทหารอเมริกันนะ
ประจำอยู่ที่อัฟกานิสถานผมมีเงินเยอะนะ
ผมชอบคุณผมอยากแต่งงานกับคุณ
แต่ผมโอนเงินมาประเทศไทยไม่ได้ต้องมีค่าดำเนินการ

แล้วเดี๋ยวผมจะหอบเงินหลักสิบล้านไปขอคุณ
แต่คุณผู้หญิงคนนี้ค่ะที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เขาเอกใจนะบอกว่าเอ๊ะไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
เขาเคยเห็นในข่าวนะเคยดูไทยรัฐทีวีนะ
เคยเห็นมาแล้วนะก็เลยบอกว่าไม่ใช่แล้ว
นำหลักฐานทั้งหมดค่ะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพราะก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขาเองให้ไปแล้ว
มิจฉาชีพจะเอาอะไรไปทำอะไรในทางที่ผิดหรือเปล่า
ผู้เสียหายก็คือนางสาววรนุษย์ขุนหลัด
นำหลักฐานเป็นข้อความสนทนาผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกับพนักงาน
สอบสวนสพหัดใหญ่จังหวัดสงคลา
หลังจากที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ
ใช้รูปโปรไฟล์เฟซบุ๊กหนุ่มหน้าตาดี
อ้างบอกว่าตัวเองเป็นทหารอเมริกัน
ประจำการอยู่ที่อัฟกานิสถาน
ส่งข้อความผ่านอินบ็อกซ์ของเฟซบุ๊ก
บอกว่าต้องการที่จะคบหาเป็นแฟนแล้วก็อยากแต่งงานด้วย
เพราะมีเงินอยู่หลายสิบล้านบาท
ไม่สามารถจะนำเงินเหล่านี้กลับมาในประเทศไทยได้
โดยจะโอนเงินมาให้นางสาววรนุษย์ก็คือผู้เสียหาย
จำนวน ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สิบหก ล้านบาท
แต่ผู้เสียหายต้องโอนเงินค่าดำเนินการไปก่อน
พร้อมกับขอชื่อขอที่อยู่ผู้เสียหายไว้นะคะ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยเอกใจเพราะว่าเอ๊ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ลักษณะข่าวแบบนี้มิจฉาชีพเนี่ยมันมีบ่อยค่ะ
ลักษณะแบบนี้เคยเจอมาแล้วก็เลยไม่ได้โอนเงินไปให้นะคะ
สุดท้ายตัดสินใจนำข้อความที่มีการสนทนากับมิจฉาชีพเนี่ย
ไปลงบันทึกประจำวันคุณผู้ชมไว้เป็นหลักฐาน
ผู้เสียหายบอกว่าที่ทำให้เขารู้สึกว่าตายใจเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้ส่งข้อความมาหา
พอไม่นานมีผู้หญิงเป็นชาวไทยโทรผ่านทางเฟซบุ๊ก
อ้างบอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนดังกล่าวนะและพยายามที่จะพูดจาโน้มน้าวใจ
ให้เธอก็คือผู้เสียหายแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นมิจฉาชีพ
จากนั้นชายชาวต่างชาติก็ขอไลน์พอเริ่มคุยทางไลน์
แล้วก็เริ่มส่งข้อความมาทุกวันส่งสติ๊กเกอร์บอกรัก
ทำแบบนี้ทุกวันจนผู้เสียหายว่าที่ผู้เสียหาย
ยังไม่เป็นผู้เสียหายเขาเคลิบเคลิ้มนะคะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตกหลุมนะคะ ทีนี้ระหว่างที่ผู้เสียหายเนี่ย
กำลังลงบันทึกประจำวันเนี่ยปรากฏว่าจังหวะหนึ่งค่ะ
ผู้ชายซึ่งเป็นมิจฉาชีพชายชาวต่างชาตินะ
โทรมาพอดีเลยค่ะโทรผ่านทางเฟซบุ๊ก
จึงให้เจ้าหน้าที่โทรกลับแต่ปรากฏว่าพอโทรกลับไปติดต่อไม่ได้
และทีนี้เนี่ยไปเนี่ยจังหวะที่ตำรวจท่านโทรกลับเนี่ยนะคะ
จังหวะที่ท่านโทรกลับเนี่ยปลายสายไม่รับแล้ว
ทีนี้ไปตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ส่งมาให้โอนเงินให้เนี่ยนะคะ
พบว่าเป็นบัญชีของผู้หญิงไทยนะคือนางสาวอโนไทยสะอาดศรี
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบนะคะ
ว่าอโนไทยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็เป็นภัยสังคมนะคะก็รูปแบบเดิม
เดิมที่เราก็นำมาเตือนกันทุกครั้ง
แบบเดิมอีกนี่แหละเพราะว่ามันยังมีอยู่

จากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบอกว่าเป็นทหารอเมริกัน
บอกจะเอาเงินมาให้แล้วบางคนมาในรูปแบบของของขวัญ
ที่เป็นราคาแพงเป็นนาฬิกาแพงบ้าง
เป็นแหวนเพชรเป็นกระเป๋าเป็นอะไรแบบนี้
แล้วบอกว่าค่าโอนมันมี

ปลอมหมดเลยปลอมหมดเลยความรักก็ปลอมนะคะ